เช้าปุ๊บ น้ำท่วมปั๊บเลยค่ะ

ก็ลงพื้นที่สั่งการเองเลยนะคะ
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่บริเวณถนนรัชดาภิเษกบริเวณหน้าศาลอาญานะคะก็ลงพื้นที่ไปสั่งการค่ะนอกจากนี้หลังจากนั้นก็ได้มีการประชุมนะคะเพื่อติดตามแล้วก็รับมือน้ำ
ที่จะตกในรอบต่อไปด้วยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าฝนที่ตกหนักตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าถือว่ามีปริมาณมากเป็นสองเท่าในรอบ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะคะ
นอกจากนี้ได้เพิ่มอุปกรณ์แล้วก็บุคลากรไปประจำจุดเสี่ยง

หากน้ำขังรอการระบายเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งระบายน้ำลงสู่คลอง

วันนี้ค่ะได้มีการเพิ่มเครื่องสูบน้ำอีกสี่เครื่อง

ล่าสุดนะคะน้ำกลับมาแห้งเป็นปกติแล้วค่ะ

มีปริมาณน้ำสูงถึง๑๒๕มิลลิเมตร
รถเล็กก็ไม่สามารถสัญจรได้นะคะ
ส่วนพื้นที่ที่น้ำท่วมขังรอการระบายทั้ง สามสิบหก จุด
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะได้ระบายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด จุด
แล้วก็จะเร่งแก้ปัญหากันต่อไป
รวมถึงมีการวางแผนรองรับในระยะยาวด้วย
นั่นก็คือการสร้างอุโมงยักษ์ระบายน้ำคลองบางซื่อ
ซึ่งกำหนดการเดิมจะแล้วเสร็จภายในเดือนเมษายนปีหน้า
ปัญหาที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมา
แน่นอนนะคะว่าประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร
ได้รับความเดือดร้อนทั้งเรื่องของการจราจรที่ติดขัด
บ้านเรือนประชาชนเองก็ถูกน้ำท่วม
นักเรียนบางโรงเรียนก็ไม่สามารถไปโรงเรียนได้
โรงเรียนต้องมีการประกาศปิดการเรียนการสอนนะคะ
ก็เลยทำให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ฝากขอโทษประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร

ในพื้นที่เสี่ยง อุปกรณ์และบุคลากรของกรุงเทพมหานคร ก็ดังที่ผมได้เคยสั่งไว้แล้ว ต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่
ก่อนฝนมา ไม่ใช่ฝนมาแล้วก็เข้าไป
ครับอันนี้เราจะทำอยู่เราจะทำอยู่
และผมก็ได้ขอให้เพิ่ม บุคลากรด้วย
เพื่อรับมือกับช่วงนี้ซึ่งฝนน่าจะตกหนัก
ส่วนเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
เรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอกภูศิษฐ์วิเศษคามินรองผู้บังคับการตำรวจจราจรบอกว่า
ก็ได้เตรียมมาตรการรับมือน้ำท่วมขังบนถนนสายหลักสำคัญหกสาย
เช่นถนนวิภาวดีรังสิตเมื่อเช้าเนี่ยโหติดหนักเลยนะคะ
ถนนผลโยธินรัชดาพิเศษลาดพร้าวกำแพงเพชรแล้วก็เกษตรนวมินทร์
พร้อมจัดตำรวจชุดช่วยเหลือน้ำท่วม หกสิบ นาย
อำนวยความสะดวกด้านการจราจรในจุดต่าง
รวมถึงแนะนำประชาชนด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเห็นน้ำท่วมขัง
ควรที่จะเลี่ยงจุดนั้นค่ะ
ด้านนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชาบอกว่าการระบายน้ำ
ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนโดยต้องแก้ไขทั้งระบบ
ที่ผ่านมาท่อน้ำมีขนาดเล็กแล้วก็มีน้ำดีน้ำเสียไหลมารวมกัน
ก็ต้องสร้างระบบระบายน้ำใหม่ทั้งระบบ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหามายาวนานค่ะ
ถ้าแก้ไขทั้งระบบไม่ได้ก็จะเจอปัญหาจุดอื่น
ขอเวลาหน่อยขอเวลาให้ได้พิจารณา
เพราะว่าทุกอย่างนั้นต้องใช้งบประมาณ
ที่ผ่านมารัฐบาลบอกว่าใช้งบประมาณเยอะจริงนะคะ

แต่จะให้ไม่ท่วมเลยนั้นถือว่าเป็นเรื่องยากค่ะ

รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

โดยงานในสังกัดเข้าช่วยเหลือประชาชนแล้ว
วันนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าในภาพต่างของสื่อสังคมออนไลน์
ก็มีภาพของทหารลงไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
เรื่องของการนำรถไปช่วยขนส่งแล้วก็ส่งนักศึกษา
ช่วยซ่อมรถยนต์ที่เสียหายจากถูกน้ำท่วม
ขณะเดียวกันเห็นว่าไม่จำเป็นต้องเรียก
ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาพูดคุย
เพราะว่าหน้าที่ดูแลแก้ปัญหาน้ำท่วม
เป็นของกรุงเทพมหานครโดยตรงค่ะ
ส่วนพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
บอกว่าได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหา
ได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่แล้วนะคะ
คุณผู้ชมเองสามารถติดตามการให้สัมภาษณ์

เรื่องของการประชุมรับมือสถานการณ์น้ำ

ได้เพิ่มเติมนะคะฉบับเต็มผ่านแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ